คุณผู้ชมคะไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อย
มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีพลเมืองคนนึงแหละ
เขาไปเห็นคนขับรถมาจอดในที่ของคนพิการ
ซึ่งคนขับรถเนี่ยก็ไม่ได้พิการเห็นแบบนี้เขาทนไม่ไหว
ให้เวลาเลยนะบอกว่าถ้าภายในเวลาเท่านี้
ยังไม่มาเลื่อนรถจะทุบกระจกแล้วนะสุดท้ายไม่มาจริงๆ

เป็นภาพความเสียหายกระจกรถคันหนึ่งด้านหน้าซ้ายมีรอยถูกทุบจนแตกเป็นรู
พร้อมกับระบุข้อความว่าผมทุบรถคนไม่พิการมาจอดรถที่คนพิการ
ผมยินดีจ่ายค่าเสียหายแต่ไม่ขอยินยอมปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย
โดยที่ผมไม่ยอมทำอะไร ข้อความยังระบุลำดับเหตุการณ์บางช่วงบางตอนด้วยว่า
ผมเห็นรถคู่กรณีมาจอดในที่คนพิการที่ห้างแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองเชียงราย
แล้วก็เดินออกไปสองคนมองจากด้านหลังเนี่ยนะก็ดูสูงยาวเข่าดีไม่ได้พิการหรือว่าท้องอะไรเลย
เขาก็เลยไปแจ้งประชาสัมพันธ์ฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้แจ้งเจ้าของรถ
มาเลื่อนรถไปจอดที่อื่นแล้วเขาก็ไปทานสุกี้กับครอบครัว
หลังแจ้งเนี่ยก็ไปทานข้าวตามปกติ ทานไปได้สักพักเดินกลับมาดูอีกครั้ง
อ้าวรถยังจอดอยู่นี่ยังไม่ได้มีการขยับเลย
ก็เลยไปแจ้งประชาสัมพันธ์อีกครั้งย้ำว่าภายในสิบนาทีเนี่ยนะ
ถ้าไม่มาขยับนะเขาจะไปทุบรถคันนี้แล้วนะ
ถึงตามเวลาที่กำหนดก็เดินไปทีนี้จะไปทุบรถละ
ผู้จัดการของห้างเห็นเหตุการณ์มาขอร้องว่าอย่าทำเลย
เดี๋ยวผู้จัดการเนี่ยจะเดือดร้อนจะโดนไล่ออก
อะ ก็เลย ยังไม่ทำ เดิน ไปทานสุ กี้ต่อจนทานเสร็จ มาก มากกว่าชั่วโมงประมาณ สอง ชั่วโมง
ยังนะคะมาดูอีกครั้งหนึ่งเห็นรถยังคงจอดอยู่ที่เดิม
ทีนี้ก็ไปทุบรถจนกระตกกระจกแตกเสียหายแบบที่เห็นนี่คุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เมื่อเจ้าของรถมาถึงก็แสดงตัวรับผิดชอบ
ค่าเสียหายคนทุบเนี่ยก็แสดงตัวรับผิดชอบนะคะ
ตามคลิปที่เห็นไปเมื่อสักครู่ส่วนผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงจริง
ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่จอดรถของคนพิการค่ะ ผมเห็นน้อง จอดรถในที่คนพิการ
แล้วก็ตรงนี้มันไม่ใช่ที่คนพิการผมยอมไม่ได้
ผมยินดีจ่ายค่ากระจกแต่ผมยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยไม่ได้
ก็ผมต้องขอโทษผมถอยแล้วก็อาจจะไม่เห็น
พอผมดูที่เนี่ย ว่ามันมีที่เกิดผมคิดว่าอยู่ช่วงนี้นะ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำร้ายทำไมคุยไม่ได้คุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
ผมประกาศชั่วโมงกว่าแล้วประกาศตั้งหลายรอบแล้ว
ไม่มีประกาศ ผมประกาศหลายรอบแล้ว
ประกาศเจ้าของรถติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ ประมาณสองชั่วโมงแล้ว
ตำรวจเนี่ยนะมาในเหตุการณ์แล้วก็เชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปเจรจากันต่อที่โรงพัก
เจ้าของรถเรียกเงิน เจ็ดหมื่น บาท
เจ็ดหมื่นเนี่ยแบ่งเป็นค่าซ่อมสองหมื่นนะคะ
ค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าเช่ารถอีกห้าหมื่นบาทที่เขาจะต้องไม่มีรถใช้

ผู้เสียหายก็ขู่นะคะหากไม่จ่ายจะฟ้องแล้วก็ต้องจ่ายมากกว่านี้อีก
ตำรวจก็ต้องเรียกไปคุยต่อแล้วค่ะไปเจรจาลดค่าเสียเวลาลงค่าเช่าลดลง
ก็เหลือหนึ่งหมื่นบาทนะคะก็มีการเจรจาต่อรองกันลงมา
ทั้งนี้โพสต์ข้อความตอนท้ายเนี่ยเขายังบอกอีกว่า
คือตัวเขาต้องการให้สังคมไทย มีตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับหลาน
ตัวเขาเองทำคนเดียวไม่ได้ก็ขอให้คนในสังคมเนี่ย
ดูซิว่าจะเดินพร้อมไปกับเขาไหม
ในการเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องออกมาแบบออกมาทำอะไรสักอย่างนะคะ
คนในโลกออนไลน์ก็มาแสดงความคิดความเห็นกับเหตุการณ์นี้กันหลากหลายเลยนะคะ
ก็มากดไลค์กันเป็นจำนวนมาก
คือจริงแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะ

การไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ย
มันมีข้อหาอยู่คือข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งมันไม่ใช่การเสียสละมันไม่คุ้มกันเลย
กับการที่เราจะต้องไปมีข้อหาแบบนั้น
อาจจะลองช่วยกันหาวิธีอื่นในการที่จะช่วยกัน จัดระเบียบสังคมรณรงค์

แต่ว่าไม่แนะนำให้ให้ไปทำลายข้าวของแบบนี้นะคะ
เพราะว่าคือเอาจริงมันก็เข้าตัวเรานั่นแหละ
อย่างที่บอกถ้าฟ้องมาเราก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะ